ส่วนเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้
เป็นเรื่องราวดีในโซเชียลมีเดียเช่นกันนะคะ
เป็นเรื่องราวของเด็กหญิงอายุห้าขวบเท่านั้นค่ะ
ได้ถวายความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยไม่มีสคริปต์เลยค่ะ
เป็นการพูดเป็นการกล่าวคำอาลัย

เป็นลักษณะของคำกรอนนะคะ
เป็นเสียงของน้องอาตอมหรือว่าเด็กหญิงปภาวดีดำรงสกุลค่ะ

จกรรมในโครงการเทิดทูลพระมหากษัตริย์องค์พ่อหลวง
ของปวงชนชาวไทยเสด็จสู่สวรรคาลัยของท้องถิ่นไทย
้อมรำลึกในพระมหากรุณาที่คุณตราบนิตนิรันดิ์
ครบปัญญาสมวานที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
งานนี้ค่ะได้นำเด็กเล็กจำนวน ยี่สิบห้า คน
จากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดประทุมสราราม
เข้าร่วมกิจกรรมร้องเพลงประสานเสียงด้วยนะคะ
และน้องอาตอมก็ได้เป็นตัวแทนกล่าวถวายความอาลัย
โดยที่ไม่มีการดูเนื้อหาหรือว่าสคริปต์
และมีคุณครูมายืนบอกเลยนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการท่องได้อย่างฉะฉานแม่นยำค่ะ
จนสร้างความประทับใจและได้รับเสียงชื่นชมจากผู้ใหญ่
และประชาชนหลายร้อยคนที่มาร่วมงาน
แล้วก็มีหลายคนนำคลิปนี้นะคะ
คลิปน้องของอาตอมไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียค่ะ
นางวัลภาสุนันตะเป็นครูผู้ฝึกสอนเปิดเผยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ทราบข่าวจากเทศบาลตำบลเชิงดอย
ว่าจะมีกิจกรรมซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้

ในการจัดเตรียมคัดเลือกนักเรียน หกสิบห้า คน
เป็นตัวแทนเหลือ ยี่สิบห้า คนค่ะ
ซึ่งน้องอาตอมมีความสามารถ
ก็คือเขามีความทรงจำที่ดีเยี่ยมนะคะ
ก็เลยให้เป็นตัวแทนในการกล่าว
ซึ่งไม่ว่าจะสอนหรือบอกกล่าวอะไรน้องอาตอม

ครับทั้งบทกลอนแล้วก็คำกล่าวนะฮะ ค่ะ